สวัสดีครับกีฬาในช่วงเที่ยงนะครับยังคงต้องติดตามความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับทั้งสองชุดด้วยกันทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับโดยชุดใหญ่นั้นก็ทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกนะครับหลังจากที่นัดแรกนั้นก็เอาชนะบารีฟไปตามความคาดหมายนะครับส่วนชุด ยู ยี่สิบสาม นั้นแม้ไปไม่ถึงฝันนะครับเข้าไม่ถึงรอบน็อกเอาท์ในศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับแม้ว่าจะมีนักเตะที่ค้าแข้งจากต่างแดนมาถึง
ที่เวียดนามช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา สามปัจจัยที่ทีมชาติไทยไปไม่ถึงฝันนะครับในซีเกมแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียก็
ข้อหนึ่งนะครับนักเตะทีมชาติไทยส่วนใหญ่ก็จะมาศึกในไทยลีกนะครับ
รวมถึงค้าแข้งที่ต่างประเทศแต่ด้วยการเริ่มต้นที่ผิดพลาดนะครับ
จากการวางโปรแกรมฟุตบอลในประเทศที่มีการทับซ้อนกับศึกซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงภายหลังให้ฟุตบอลลีกไม่ทับซ้อน
แต่ฟุตบอลถ้วยก็ยังทับซ้อนอยู่หนึ่งรายการนะครับ
ก็คือรายการ เอฟ เอ คัพ นั่นเองทำให้ไม่ดีพอสำหรับการเตรียมตัวนะครับ
ส่วนอีกข้อที่ทางทีมข่าวกีฬาไทยรัฐได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับ
หากเทียบกับเวียดนามแล้วที่หยุดหลีกแข่งขันก่อนซีเกม
จะเริ่มสี่เดือนซึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่นะครับ
แต่เมื่อวัดเฉพาะการเตรียมตัวก่อนการแข่งขันกับไทยนั้น
ที่มีเวลารวมตัวซ้อมก่อนแข่งเกมแรกราวหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับ
ก็คืออีกปัจจัยสำคัญเมื่อต้องเจอเกมที่นักเตะสองทีม
ที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ
ก็จะเกิดปัญหาในทีเด็ดที่ขาดที่ต้องอาศัยความเข้าใจกันในเกม

ที่คุณภาพนักเตะไทยนั้นเหนือกว่าเวียดนามแต่กลับแพ้ไปแบบน่าเสียดายเลย
ส่วนข้อสามนะครับ มาจากปัญหาข้อแรก
คือการจัดโปรแกรมไม่ถี่ถ้วนก็ส่งผลตามมาในศึกชิงแชมป์เอเชีย
แม้จะมีนักเตะค้าแข้งต่างแดนมากถึงเก้าคนนะครับ
รวมถึงเรียกนักเตะชั้นนำจากบุรีรำแล้วก็ชนบุรีมาสมทบ
แต่สุดท้ายเมื่อซ้อมไม่ดีพอความเข้าใจร่วมกันก็ไม่เกิด

ถึงแม้ว่าจะยังเสมอเกาหลีใต้รวมถึงทำได้เพียงแค่เสมอกับเวียดนาม
จนเป็นเหตุให้ตกรอบในที่สุดนะครับ
เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยก็แพ้เกาหลีใต้ไปนั่นเองนะครับ
ส่วนกฤษดากาแมนกัปตันทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
กล่าวว่าตอนแรกนั้นทีมพร้อมกันมากแต่ดันมาประสบกับปัญหานักเตะบาดเจ็บค่อนข้างมากนะครับ
ซึ่งทุกคนนั้นพยายามแก้ไขปัญหากันเต็มที่แล้ว
รู้สึกเสียดายแต่ว่าไม่เสียใจเพราะว่าได้ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่แล้วแม้จะตกรอบก็ตามนะครับ
ส่วนสถิติในเกมเมื่อวานนี้นะครับที่เจอกับเกาหลีใต้เกาหลีใต้ชนะไป หนึ่งศูนย์
ต้องบอกว่าเกาหลีใต้นั้นเหนือกว่าทีมชาติไทยนะครับ
โดยเปอร์เซ็นต์การครองบอลนั้นก็มากกว่าด้วยที่ ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ไทยนั้น สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสยิงนั้นเกาหลีใต้ สิบสี่ ครั้งนะครับ
ไทยห้าครั้งยิงตรงกรอบเกาหลีใต้สองครั้งส่วนไทยนั้นแพ้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ
ส่วนแปดทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้าไปสู่ศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง นะครับ
อายุไม่เกินยี่สิบสามปีตอนนี้เหลืออีกสองทีมเท่านั้นนะครับ
โปรแกรมกันหน่อยออสเตรเลียพบกับเติร์กเมนิสถานนะครับ
สิบเอ็ดมิถุนายนเวลาสองทุ่มอุซเบกิสถานพบกับอิรัก
วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับเวลาห้าทุ่ม
แล้วก็เกาหลีใต้เข้าไปรอพบกับรองแชมป์กลุ่มดีวันที่สิบสอง
มิถุนายนเวลาสองทุ่มนะครับแล้วก็แชมป์กลุ่มดีจะพบกับเวียดนาม
วันที่ สิบสอง มิถุนายนเวลา ห้าทุ่มนะครับ
ส่วนทีมชาติไทยก็จะเดินทางกลับประเทศไทยทันทีนะครับ
ถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้เวลา สามโมงยี่สิบ
ส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ตามฟอร์มนะครับถล่มมาลดีฟไป
สามประตูต่อศูนย์นะครับในศึกชิงแชมป์เอเชียสองพันยี่สิบสาม
รอบคัดเลือกนะครับในกลุ่ม ซี โดยเกมนี้ก็ได้ประตูจากสารัชอยู่เย็น
นาทีสี่สิบธีรศิลป์แดงดานาทีที่สี่สิบเจ็ดนะครับ
แล้วก็พรรษาเหมวิบูลย์นาทีที่แปดสิบก็เก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จ
หลังเกมทางมาโนโพกิ้งกุญซือทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ว่า
เรื่องอาหารที่มีข่าวก่อนหน้านี้ที่ทำให้นักเตะสิบสามคนท้องเสียนั้น
เป็นความเข้าใจผิดจริงแล้วอาหารที่โรงแรมจัดให้นั้นดีมาก
เพียงแต่ไม่ง่ายที่คนไทยจะชินกับอาหารแนวนี้ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือจากทาง
มาดามแป้งผู้จัดการทีมแล้วที่นำอาหารมาเสริมให้ได้รับประทานนะครับ
เช่นเดียวกับสนามแข่งขันแล้วก็สนามซ้อมที่มีการจัดเตรียมไว้เป็นอย่างดี
ต้องขอบคุณฝ่ายจัดการแข่งขันมาด้วย
ย้ำอีกครั้งนะครับโปรแกรมของทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์เอเชีย
รอบคัดเลือกนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดอีกสองนัดด้วยกัน
วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงครับพบศรีลังกา
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลาหกโมงสี่สิบห้าแล้วก็
วันที่สิบสี่มิถุนายนเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
พบกับเจ้าภาพอุซเบกิสถานนะครับเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มสิบห้านาที
ส่วนเมื่อวานที่ผ่านมานะครับนายรณฤทธิ์ซื่อวาจา
เข้าไปหารือกับนายกรวีปริศนานันทกุล รักษาการประธานเจ้าหน้าที่
บริษัทไทยลีกนะครับยืนยันเจตนารมณ์เดิมคือ
ดูการหน้า ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับจำนวนที่สองบวกสองเหมือนที่ประกาศในครั้งแรก
เนื่องจากเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นมีการประกาศเปลี่ยนโควต้าเป็นหนึ่งบวกหนึ่งแทนนะครับ
แต่สุดท้ายเรื่องดังกล่าวนั้นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ก็ต้องรอคำตอบจากทางไทยลีกต่อไปนะครับ
ฟเลนนั้นคือนักเตะใหม่ของเมืองทองก็ทำเอาแฟนบอลในโลกออนไลน์นั้นฮือฮาเลยทีเดียวครับ